สมาร์ทปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษผ้านุ่มไร้กลิ่นอับชื้นหอมนานหอม Smart Active Fresh

ขอต้อนรับเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่

เทปเปิดรายการของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลย

เดี๋ยวก่อนเมื่อวานคุณก็ชุดนี้ไปคุณยังชุดนี้เลย
ผมอะ ถ้าถ้ามุติหนุ่มไม่ขยี้คน
ปีใหม่ ผมอวยพรส่งท้ายปีไปแล้ว อวยพรปีใหม่ด้วยได้ไหมคะ
ต้นปีใหม่ให้ ในฐานะปีนี้ ก็ขอให้แฟนๆรายการข่าวใส่ไข่
นะครับมีความสุขมากทุกคนเลยนะครับ

ขอให้โควิดหายเร็วนะคะ แน่นอนว่าเมื่อ
วันนี้อาจจะเงียบเหงาซะหน่อยในแต่ละปีเราอาจจะแบบว่า
ปีนี้ต้องยอมรับว่าเป็นปีที่อดทน
เราเชื่อว่าอีกไม่กี่เดือนเราจะฝ่าวิกฤตโควิดจริง
เมื่อคืนคุณทำอะไรปีใหม่ข้ามข้ามปีคุณทำอะไรเมื่อคืนสวดมนต์ไหม

ปีก่อนเนี่ยสามสิบเอ็ดคืนสามสิบเอ็ดเนี่ยมดดำทำอะไร
ก็จะอยู่กับเพื่อน มาอยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อนที่สวดมนต์
ไม่ไม่ไม่ไม่ก็แล้วแต่ก็ส่วนใหญ่ก็ไปก็ไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยกับเพื่อน เออ เออไปอยู่มาเก๊าไปอะไรไปใกล้ๆเพราะมีเวลาพักอยู่แค่นั้นทั้งปี อ๋อ ทีก็จะข้ามไปอยู่มาเก๊า อ๋อคุณรถเมย์คุณรถเมย์ฮะ สามเอ็ดไม่แบบ นอนอะส่วนใหญ่อะ ไม่ค่อยอะค่ะ ก็อยู่บ้านไง แต่ปีนี้แต่งงานแล้ว ก็มีคนแบบ

ถามรถเมย์พี่เป็นคนที่เกลียดรายการ outdoor มากเลย
ชอบนางชอบออกไปอัลดอร์ พี่ช้างทั้งหมดปีนี้ปีนี้เป็นปี

ทุกอย่างเมื่อปีที่แล้วเราต้องยอมรับเราไม่ได้ฉลองอะไรกันเลย
ไล่มาตั้งแต่สงการปีใหม่เราได้ฉลองกันนิดหน่อย
ถูกต้องไหมฮะสักพักกุมภาพันธ์ตุดจีน

ใช่ไหมเรากว่าจะมาฟื้นกันอีกพฤษภาไปปลาย
สิ้นปีเราก็เจอโควิดกันอีกแล้ว

ปีนี้บ้านเหตุบ้านการเมืองมันจะเป็นยังไง

มันเป็นปีที่มีหลายเรื่องใน ทางดวงดาวนะ ค่ะ
คือ ถ้าคุณติดตาม เฟซบุ๊ก หมอช้างเนี่ย อืม

หมอช้างเตือนดาวพฤหัสย้าย นะครับ อืม

หมอช้างเตือนดาวเสาย้ายนะครับ

หมอช้างเตือนดาวลาหูย้าย นะครับ อืม

อาจารย์ทำไมไม่ให้ดาวเนปจูนพลูโตอะไรมันย้ายไปหมด

คือจะบอกว่าผมไม่ได้เป็นคนสั่งย้ายนะ

นะครับอันนี้มันเป็นเรื่องการคำนวณ
มีอยู่ในปฏิทินร้อยปี อื

คุณไปเปิดดูในอดีตมันก็จะบอกว่า

เป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงดวงดาวเยอะที่สุด
เราพูดจริงเขาพูดตั้งแต่ข่าวใส่ไข่ในปีสองพันสิบเก้า
สิ้นปีว่าเป็นปีที่ทายดวงยากมาก

ผมทายเลยว่า สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเนี่ย

ทายตั้งแต่ตอนที่มันหมื่นแปดนะหนุ่ม เมื่อ อืม

แปด หมื่นแปดสองหมื่นอะไรอย่างเงี้ย ตัวเองก็ไม่ได้ซื้อด้วยนะ
คือไปบอกคนนู้นคนนี้แล้วก็ไม่มีเวลาซื้อ
มันขึ้นไปแต่ว่านั่นคือเหตุการณ์ที่ผ่านมา
คือดวงดาวมันเปลี่ยนเยอะมาก นะครับ อืม
ข่าวดีนะวันนี้ปีใหม่ก็มีข่าวดีก็คือว่า
ไอ้ที่มันเปลี่ยนเยอะๆเนี่ย พอมาปีฉลูสองพันห้าร้อยสิบสี่เนี่ย มันไม่เหลือดาวให้ย้ายแล้ว เพราะมันย้ายกันไปหมดแล้วปีนี้เนี่ยใคร อืม ว้าว หมดแล้ว
ที่เป็นขาไหว้ราหูไหว้ดาวเสาร์แล้วเนี่ย ไม่มีอีเวนต์ ไม่มีอีเวนต์มีอีเวนต์ดาวพฤหัสอย่างเดียวเพราะว่าดาวพฤหัสมันเป็นดาวประจำปีที่ย้าย ทุกปีอยู่แล้วนั้นเนี่ย พอดาวเปลี่ยนน้อย การเปลี่ยนแปลงหรือว่าความผันผวนจะต่ำลง ทั้งปีเลยเหรอคะ ค่ะ อืม โอเค
แถมไอ้ดาวหนักเนี่ยที่มันมาเจอเจอกันเนี่ยทับกันเนี่ย ก็จะค่อยๆคลายตัวออก
ดังนั้นเนี่ย ถ้าเอาง่ายๆถ้ามองกันแบบใหญ่ๆภาพรวมเลยเนี่ยในทั้งสิบสองราศีเนี่ย โดยโอกาสที่ทั้งหมดจะดวงดีขึ้นเนี่ยมีเข้ามา ค่ะ
แต่แน่นอนบางคนก็ดีขึ้นมากบางคนก็ดีขึ้นนิดนึง

สำหรับใครที่แบบโอ้ท้อแท้หมดกำลังใจหมดหวังนะ
นี้ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นอะไรที่เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น

นะครับแล้วก็อยากให้กำลังใจทุกคนนะครับ
บางคนเจอวิกฤตกำลังมีงานดีอยู่

โดน cancel แล้วอันนั้น confirm ว่างานโดน cancel หลายคนมาก

ดาราแต่เขาบอกว่าโอ้โห นักร้องไม่ได้เลยอะ

ใครจะคิดว่ามันจะไม่มีอาหารสิ

ไม่แต่ว่าเราอย่างงงว่ามันจะติดกัน

ประชาสัมพันธ์ ไม่ยังไม่ยังงง หมายถึงคนไปคนที่ไป
ไม่เหตุการณ์ยังนึกภาพไม่ออกว่า
ในซีนนั้นน่ะ อะบางคนอย่างบางคนไปซื้อเนี่ยเขาเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ย
ผมว่าก็ต้องดูแลใส่หน้ากงหน้ากากนะ
ไม่บางทีก็ใส่แต่จังหวะนะบางทีมันช่วงหลังมันเบาลง
เอางี้ดีกว่าจนถึงวันนี้หนึ่งมกราคมแล้ว

เรายังคาดคณีกันอยู่เลยว่าเขามาเขามาทางเรือเขามาทางเส้นทาง

แต่เรารู้คือไอ้รายการข่าวใส่ของเราเนี่ยพูดแล้วในที่สุดคุณหนุ่มพูดเสมอว่า
เดี๋ยวมันจะปริเดี๋ยวมันจะปริเข้ามาอยู่แล้ว
มันจะปริเข้ามาเราพูดตั้งแต่ก่อนตุลาคมอีก
ถูกต้องไหมว่าในที่สุดเนี่ยมันมาจากพม่าปากีสถานปากีสถาน
มันไล่เข้ามาที่ยะไข่ยะไข่ปุ๊บ
แล้วมันก็ไล่ลงมาตามตะเข็บชายแดน
ตะเข็บชายแดนปุ๊บมันเข้าไปที่ย่างกุ้ง
กลายเป็นที่ย่างกุ้งตอนนี้การระบาดของโควิดสูงสุด
แล้วมันก็มาถึงที่ มาถึง ทั้งหมดเลย

คิดดูเองแล้วกัน

เวลามีเหตุการณ์ดังภัยพิบัติอะไรต่าง
คุณแม่ก็จะบอกอุ๊ยอาจารย์ช้างพูดไว้เมื่อต้นปี

เราไล่เรียงกันสิเหตุการณ์การเมืองอืม
เราเจอเหตุการณ์การเมืองกันทั้งปีนะฮะ

ถือว่าเป็นการประท้วงที่การเมืองทั้งปีนะ
เราเจอภัยธรรมชาติน้ำท่วม
เราก็เจอภาคใต้ถูกต้องไหมแล้วก็หลายจังหวัด
จนถึงเมื่อเดือนธันวาคมก็ยังมีน้ำท่วมกันอยู่ ใช่ อืม
เราเจอโรคระบาด มีโควิดมา

คือจะบอกว่าเรื่องเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันมันมีจุดเริ่มต้นนะ
จุดเริ่มต้นของซีรีส์เรื่องนี้ เริ่มต้นที่ปี

คุณกลับไปดูย้อนหลังช่วงประมาณเดือนมีนานะครับ

หมอช้างเตือน และอันนี้นานๆมาโผล่มาเตือนทิ้งด้วย
ดาวมฤตยูย้ายราศี

หมอช้างเตือน ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก
ย้ายไม่ได้ย้ายเปล่า ย้ายเข้าดวงเมือง
คำพยากรตอนนั้นเราพูดว่าดาวมฤตยูย้ายปุ๊บเนี่ย
จะอยู่กับดวงเมืองไปทั้งหมดเจ็ดปีเต็ม อืม
ดาวมฤตยูเป็นดวงดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงใหญ่ของประเทศไทย
พูดเดือนมีนาคม สองพันสิบหก มีหลักฐานมีหลายรายการมีเว็บไซต์มีบทสัมภาษณ์
พูดไปก็ถึงขั้นว่ามันเคยเข้ามาแล้วทีนึง เมื่อ แปดสิบสี่ ปีที่แล้ว อืม อ่า
เจ็ดห้า จำได้ อ่านี่นี่คือเรื่องที่พูดไปตั้งแต่ตอนนู้นนะตั้งแต่ตอนตั้งแต่สองพันสิบหกนะ มันเคยเข้ามาแล้วทีหนึ่ง
พูดไปถึงขั้นว่าในไทยรัฐออนไลน์เนี่ยสัมภาษณ์ไว้ เชื้อโรคจะพัฒนาตัวเองใหม่
เพราะว่ามันเป็นดาวแห่งการพัฒนา พูดไปถึงว่าเราจะเจอมนุษย์ต่างดาว ในเจ็ดปีนี้
คือไอ้มนุษย์ต่างดาวเนี่ยไม่ได้ว่าเจอแบบ มันลงมาจากยานอะไรอย่างนั้นนะ
แต่ความหมายของความมนุษย์ต่างดาวคือ เราจะค้น ค้นพบสิ่งมีชีวิตที่มันอยู่นอกโลก ความจริง

มันก็เริ่ม เห็นอะไรน้ำเนิ้มอะไรเนี่ยมันเริ่มมันเริ่มขึ้นมา สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสองของ อืม ต้องสองพันยี่สิบสองถึงจะ

เท่ากับว่าปีนี้ทั้งปีก็ยังอยู่เหรอคะถ้าอย่างนั้น
ไอ้ดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงยังอยู่แต่มันมี แต่ มันมีแต่นิดหนึ่งนะ ยังอยู่ ดาว มฤตยู

ตอนแบบพีคเลยเนี่ย
เอกแบบเอาคืนตัวร้ายได้แล้วเนี่ย อ่า
จุดพีคของเรื่องนี้อยู่ที่ปีหน้า
นี่คือคำพยากรณ์นะฮะบันทึกไว้เลยว่า ปีหน้าช่วงที่มฤตยูจะออก มีแจ็คพอตแตก

เข้าดวงเมืองนะโอ้โห อันนั้นเนี่ยถ้าเป็นแชมพูก็บวก conditioner นะ

วัน นะครับ ไอ้ยะ ปีสอง

สองห้าหกห้า ยังไม่ถึงเนอะอันนี้หกสี่อยู่

แต่เหมือน ถ้าเป็นสงครามก็คือ พักก่อน

ดังนั้นฝากพี่น้องเพื่อนทุกคนในปีใหม่นี้
เนี่ยเฮ้ยถ้าเริ่มธุรกิจแล้วทำแล้วมันดี

คือหกห้านี่ทายาก

คือปีนี้ทำอะไรได้

ยอมเหนื่อยไปก่อน แสดงว่าหกสิบหลายๆคน
เป็นเรื่องดวงคือต่อให้ไม่ใช่ผมคนอื่นก็จะพูดคล้ายกัน
แต่ว่าบางทีเราไปโฟกัสแต่หกสี่ หกสี่เป็นยังไง หกสี่เนี่ยภาพรวมเนี่ยดีขึ้นนะครับดีขึ้น เยอะเลยนะครับ
เพียงแต่ว่ามันติดประเด็นบางอย่างก็คือว่าพระราหูเนี่ยมันเพิ่งมาในช่วงเขาเรียกว่าปลายปลายหกหกสาม นะครับ ค่ะ
กันยาแถวกันยา ความแรงของพระราหูเนี่ยยังส่งผลอยู่ ในในเหตุปัจจัยทั้งหมดเนี่ยมันส่งผลทำให้เรื่องระบบการเงินยังคงมีปัญหาที่ต้องระวัง นะครับ อืม
การเงินการคลัง ภาพรวมเนี่ยอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นจุดอ่อนของดวงเมืองในปีใหม่ อืม ค่ะ
ถามว่าดวงเมืองเราไปดูกันตรงไหนนะดวงเมืองจริงเราดูที่ ที่หลักเมืองนะครับก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่ลงดวงเมืองก็คือในวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนนะครับก็คือดวงเมืองเนี่ยถูกวางไว้พระอาทิตย์และก็ลัคนาเนี่ยอยู่ที่ราศีเมษ นะครับ
ดังนั้นเนี่ยในในเรื่องการเงินเนี่ยเป็นประเด็นที่เราต้องเตือนกันนะครับอันที่สองก็คือว่าในช่วงต้นปีอย่างที่บอกคือว่ามันเป็นช่วงที่มีมรสุมของดวงดาวทั้งห้าดวงมาอยู่ในราศีเดียวกัน นะครับ ค่ะ
ศัพท์เทคนิคหน่อยก็คือว่าดาวมารวมกันที่ภพกรรมะของดวงเมืองอันนี้ จะหาว่าไม่พูดเทคนิคบ้างนะครับมาอยู่ที่ภพกรรมะของดวงเมืองก็หมายถึงเรื่องของเขาเรียกว่าคนที่ใช้แรงงาน นะครับคนที่แบบอะที่เป็นพื้นฐานโครงสร้างสำคัญของดวงเมือง อืมอืม
ว่าอาจารย์บอกว่าปีฉลูนี่มันจะดีขึ้น

คือต้องย้ำว่าไอ้ช่วงปีใหม่เนี่ยมันมันยังแรงอยู่นะครับ

หรือคุณจำง่ายก็คือว่าสงกรานก็ได้อะ
เพราะคนไทยจะจำจะถนัดเรื่องสงการปีใหม่ไทยไปแล้วเนี่ย

ก็ต้องบอกกันว่าเป็นกำลังใจให้ว่าพอดวงดาวมันเปลี่ยนปุ๊บเนี่ย
หลายราศีดวงพลิก จากร้ายกลายเป็นดี
หลายราศีจะมีโชคแบบทวีคูณขึ้นมา
หลายราศีมีโอกาสเจริญก้าวหน้า
แล้วก็หลายราศีที่ยังคงต้องระมัดระวัง
นะครับในเรื่องของการเงินในเรื่องของการลงทุนหรือเรื่องของการทำธุรกิจ

อ่านะครับ ปีหกสี่เริ่มเดินทางไปไหนได้ยังคะ

เดินทางได้ไงคุณคุณจะไปเชียงใหม่ภูเก็ตอะไรก็ไป
ต่างต่าง ต่างประเทศยังไม่ได้หรอก

เพราะว่ามันต้องมันไม่ใช่ดวงเมืองไทยคนเดียวนะ

ต่อให้เมืองไทยดีแล้ว ประเทศอื่นมันยัง

คือเวลาพวกนี้มันจะดีมันจะเดินทางได้มันคงต้องดีกันแบบ

เอาอย่างนี้คุณผู้ชม

โอเคถ้าอย่างนั้นเรานั่นคือภาพรวมของประเทศเรา
เดี๋ยวเราไปไล่กันเลยว่าสิบสองราศี
จะเป็นยังไงราศีไหนดีราศีไหนเลิศราศีไหน

ฮะ นะคะแฟนๆรายการข่าวใส่ไข่นะคะก็เอ่อ
อให้ ดีกว่าปี สองพันยี่สิบ ค่ะ มั่นใจว่าจะต้องดีกว่าแน่นอนนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ
กลับมากับข่าวใส่ไข่อย่างที่บอกว่าต่อไปเนี่ยเรามาไล่เรียงกันสักสิบสองราศี
ว่าสิบสองราศีจริงแล้วเนี่ยแต่ละราศีเป็นยังไง
ราศีแรกที่เราจะพูดถึงคือราศี
เอาเริ่มที่มังกรเลยไหม อ่านะครับ มังกร
เพราะว่ามังกรเนี่ยเป็นราศีที่หนักนะครับในช่วงต้นปี ค่ะ
เป็นราศีที่มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะครับ

ใครที่เกิดราศีมังกรเนี่ยก็คือ สิบห้า มกราถึง สิบสอง กุมภา นะครับฮะค่ะ
ชีวิตเขาเรียกว่าเป็นปีที่มีการเปลี่ยนตัวเองใหม่
ใครเกิดราศีนี้เนี่ยจะมีไอเดียใหม่เหมือนแบบก้อนหินหล่นใส่ศีรษะ
ค่ะ คิดอะไรใหม่ขึ้นมาได้เฉยเลยนะครับคือแบบเอ้ย คิดอะไรใหม่ขึ้นมาได้นะครับ
ถือว่าเป็นข่าวดีแต่นะครับคนราศีมังกรเนี่ยค่ะ
ใครเกิดราศีนี้รู้ตัวเองอยู่แล้วว่าไม่เคยได้อะไรมาด้วยความง่าย
เป็นราศีที่เรียกว่าวิบากโฟวิวนะครับ

ปีที่แล้วเนี่ยมีเรื่องเครียดเรื่องผิดหวังมีปัญหากับผู้ใหญ่ปัญหากับเจ้านาย
มีเรื่องในครอบครัวมีสารพัดสารเพบริวงบริวารมีปัญหาหมด
แต่ว่าในปีใหม่นี้เนี่ยแน่นอนทุกอย่างมันก็เริ่มดีขึ้น
แต่ภาระนะครับก็จะถือว่าเยอะขึ้นนะหนักขึ้นนะครับนั้น
ใครที่เกิดราศีมังกรเนี่ยก็ต้องต้องย้ำก่อนว่า ยอมเหนื่อยหน่อย นะครับ
ดวงดาวเนี่ยมันเป็นเหมือนกับคุณจะมีโปรเจกต์ใหญ่ มีงานใหญ่มีความรับผิดชอบ ค่ะ
ใหญ่ๆโตเข้ามานะครับรวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงในเรื่องส่วนตัวด้วย นะครับ อืม
บางคนแบบว่าอยากจะมีครอบครัวอะไรก็ตามเนี่ยคือโดยสถิติเนี่ยมังกรเนี่ยถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยจะได้แฟนหน้าตาดีมาก

ไปลองหาดู ผู้ชายราศีมังกรเนี่ยจะได้แบบคู่ผู้หญิงหน้าตาดี เดี๋ยวลองสังเกต สวย
ถ้าอยากจะเริ่มในปีนี้ถามว่าทำได้นะครับเพียงแต่ว่าประเด็นก็คือว่าในเรื่องของต้องแบ่งเวลานิดนึงเพราะว่างานก็หนัก นะครับ
ภาระก็เยอะเวลาก็ไม่ค่อยมี นะครับอืม
ดังนั้นเนี่ยใครที่เกิดราศีมังกรเนี่ยผมเชียร์เรื่องเรื่องการงานไว้ก่อน
ใครที่ชมอยู่ตอนนี้แล้วคุณเป็นพวกแบบเฮ้ยกำลังแบบว่างๆอยู่ นะได้ได้ gift set จากบริษัทมาปลายปี อืม ปลายปี
บริษัทแจกแจกกิฟเซตมานะครับจะต้องหางานใหม่ตอนนี้
เยอะเลยอะปีที่แล้ว โอ้โหแบบมี gift set กันชุดใหญ่เลยนะครับก็ก็มั่นใจว่าไม่ว่างแน่นอน
เพราะว่าคนที่ดวงยุ่งเนี่ยมันหมายถึงเรื่องของการที่แบบมีภาระมีความรับผิดชอบมีอะไรมากขึ้นนะครับ
นั้นใครตกงานว่างงานอยู่ก็อย่าเพิ่งท้อแท้หมดกำลังใจไปนะครับ
ก็จะเป็นราศีที่มีโอกาสแล้วก็มีความก้าว หน้าที่ดีนะครับเข้ามาในในปีใหม่ นี้ นะครับ อืมชีวิตใช่ ไหม
ก็แนะนำนิดนึงว่าคุณเป็นราศีที่ทรหดอดทนนะครับ และยิ่งพอผ่านสักช่วงสงกรานต์ไปแล้วจะไม่ง่ายนะครับ ค่ะ
ก็จะเป็นช่วงที่ดวงในเรื่องของการเงินนะ โอ้โหดีขึ้นแล้วก็โชคที่ดีมากของราศีมังกรเนี่ย เป็นโชคเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ นะครับ อืม เปิด โอ้
ใครที่แบบ คืออสังหาเนี่ยบางคนบอกว่าโอ้โห ต้องไปซื้อตึกอะไรใหญ่ๆโตๆไม่มีตังค์ขนาดนั้นนะคือในทางดวงเนี่ยมันหมายถึงเรื่องของอ่าการเป็นในหน้าตัวแทนก็ได้อ่านะครับ
สิ่งก่อสร้างอาคารสถานที่เนี่ย
จะเป็นสิ่งที่ส่งผลดีสำหรับราศีมังกร
แน่นอนครับนั่นคือราศีมังกรคุณอดทนไว้

เราไปต่อกันที่ราศีที่ค่อน
ข้างจะโคม่าคือราศีกุมราศีกุมนี่ที่เราต้องใช้คำว่า
โคม่านี่คือยังไงฮะ คือราศีกุมเนี่ยช่วงต้นปีเนี่ยหนัก
มาก คือบางคนเนี่ยไปดูที่ผมบอกแล้วบอกว่าดีดี
ทำไมมันไม่ดีเนี่ยต้องย้ำไทม์ไลน์นะบางทีเราดูต้องให้
ละเอียดคือ ต้นปีเนี่ยมกรากุมภามีนาเนี่ยโอ้โหอุตลุด
เลยทั้งเรื่องเงินเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรก็ตาม แต่พอผ่าน
เมษาเข้าเมษาปุ๊บเนี่ยราศีกุมจะเป็นราศีที่น่าจะดวงดี
เป็นอันดับหนึ่งนะครับ ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ จริงเหรอ ราศีกุมรา
ดวงดีเป็นอันดับ ไม่ดีไม่ดีปุ๊บกลายเป็นพลิกขึ้นมาอย่างนี้เลย
พลิกขึ้นมาเลย หลังเมษายนนะครับก็คือ อะไร แต่ต้องหลังเมษายน
ที่เสียไปเงินทองที่เสียไปรายได้ที่เคยหดหายไปนะครับ
จะได้กลับคืนมา โอ้โหบางคนแบบจบไปแล้วงาน หรืองานที่เคยตกไป
นะครับมีโอกาสได้งานได้สิ่งที่ดีเข้ามา เป็นราศีที่ชีวิต อืม
มีความสุขเริ่มต้นวงรอบใหม่นะครับเหตุการณ์แบบนี้ก็ต้อง
ย้ำว่า สิบสอง ปีมาครั้งหนึ่งนะครับ รอบสองปี จะดี จะดีที่สุดในรอบ สิบสอง ปี คุณฟังดีๆนะราศีกุมคุณจะดีที่สุด
ในรอบสิบสองปี สิบสองปีหมายถึงอะไร แต่ต้องหลังเมษายน อะ เชิญฮะอ่า อ่าหลัง เมษายน นะครับก็
เตรียมให้พร้อมทั้งงานเงินเรื่องส่วนตัว นะครับ หรือบางคนช่วงโอ้ยดีจังเลย
นี้เศรษฐกิจสถานการณ์ดูไม่ค่อยดีอยากจะไปเรียนต่อ นะครับค่า อืม
เวลาหน่อยการเรียนต่อศึกษาต่อหาความรู้ก็เป็นจังหวะที่ดี
ครับ ก็หวังว่าจะดีไปตลอดทั้งปีนี้เนาะ อ่านะครับถัดมานะครับราศีถัด
มาเลยนะครับคือ ราศีมีนนะครับอ่านะครับราศีมีนก็เป็นราศีที่ ติดอันดับ นะครับ
มีโชคมากที่สุดนะ อ๋อเป็นแบบมีโชคเหรอคะ ราศีมีนที่ผ่านมาปีแล้วเป็นยังไงก่อน
ราศีมีนที่ผ่านมาเนี่ยเปลี่ยนงานเยอะนะครับเปลี่ยนงาน
ถูกโยกย้ายนะครับถูกปรับเปลี่ยนทำงานแล้วมีแต่เรื่อง
เครียดนะครับ ติดขัดไปตลอดเลย นะครับ แต่ในปีใหม่นี้เนี่ย อืม ค่ะ อืม
แต่มีนเนี่ยจะดีช่วงต้นต้นปีมากกว่า นะครับก็คือมันจะ อืม
สลับกับคนอื่นช่วงต้นปีเนี่ยเรื่องเงินเรื่องโชค ใครที่เป็น
นักเสี่ยงโชคใครที่รอลุ้นรางวัลใครที่รอเงินที่แบบมันไม่
คืนเราสักทีนึงเว้ย นะครับ ยืมไปนานแล้วนิ่งเลยเนี่ยนะครับ เตรียมค่ะ มีคนยืมไปอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
รับข่าวดีนะครับในในปีใหม่นี้เนี่ยขอให้ชาวราศีมีนเนี่ย
ตั้งเป้าชีวิตตัวเองเขาเรียกว่าตั้งเป้าหมายให้สูงขึ้น เพราะ อืม
ว่าเราจะได้นะครับในสิ่งที่เราเกินคาดหมาย นะครับแต่ก็ฝาก อ่า
เตือนนิดหน่อยคือว่าพอกลางปีไปแล้วเนี่ยก็เหนื่อยหน่อย
นะครับก็เป็นราศีที่แบบมีเรื่องเครียดมีเรื่องการปรับเปลี่ยนโยก
อีกครั้งหนึ่งนั้นเนี่ยอะไรที่สู้ลุยในต้นปีได้ให้ลงมือทำ
แต่ทั้งหมดนี้ทั้งนั้นจะมีราศีหนึ่งที่ดีที่สุดไหมฮะที่แบบว่า
ต้นจนจนจบเลยเนี่ย ถ้ากลุ่มนี้ยังยังมีไม่ค่อยดีตอนแรก จริงๆ แต่ว่าถ้าถ้า
ยาวทั้งปีเนี่ยไม่มี อ่า ใช่ ไม่มีนะ จะมีผลัดเปลี่ยนกันไป อ่า
เราไปอีกราศีหนึ่งไหมมันจะให้ครบสี่ราศี ต่อไปราศีดวง
เมืองเราเลยแหละคือราศีเมษ
ราศีเมษก็ย้ำว่าเป็นราศีที่มีเกณฑ์เสียตังค์หนักมาก

เสียแบบเครื่องที่อยากเสียไม่ห่วง
ในทางดวงเสียตามทางดวงคือเสียในเรื่องที่ไม่อยากเสีย
เรื่องที่ไม่จำเป็นนะครับ

ข้าวของแตกหักเสียหาย

หาเงินได้แต่รายจ่ายหนักมาก
งานก็มีการเปลี่ยนแปลงเยอะ นะครับ ค่ะ

มีคนมาเหมือนคอยดูว่า
คุณทำไอ้นี่ซ้ายขวามันเลยทำให้เกิดความ
อึดอัดใจในการทำงานนะครับ มีแต่เหมือนกันครับ
ก็คือว่าพอพ้นจาก

ก็คือฟื้นของเมฆจะฟื้น จะฟื้นขึ้น
อะไรที่เสียไปอะไรที่หมดไป
จะค่อยได้กลับคืนมา

วิธีแนะนำคือว่าราศีเมษเนี่ยควรจะต้องวางแผนเช่น

จะขยายร้านทำอะไรใหม่
ถ้าทำได้แบบเป็นประจำทุกเดือน

เรื่องเสียเงินเรื่องอื่นจะได้ไม่มีปัญหาเข้ามา

สงกรานไปแล้วก็จะเริ่มมีข่าวดีเข้ามา

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพฤศพ อ่าเดี๋ยวกลับมาครับ ถูกต้อง สวัสดีครับแฟนๆข่าวใส่ไข่นะครับก็ happy
New Year นะฮะสวัสดีปีใหม่นะครับ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพ
ดีแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมางานการดี พบเจอแต่คนดีๆนะครับ แล้วก็พี่หนุ่มมดดำเลยถ้าไม่ว่าพี่เชาไม่ว่าไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมไปแทนปีหน้านะครับ Happy New Year ครับ ที่เราเพิ่งผ่านกันไปแค่สี่รา
เรามาต่อกันที่ราศีพฤกษก

พฤศพนี่เป็นราศีที่ต้องพูดเยอะหน่อยนะ ทำไม

ศพราหูเข้า
เข้ามาตั้งตั้งแต่ปีที่ผ่านมาเนี่ยแหละ

พระราหูเนี่ยอยู่กับราศีพฤษภเนี่ย

อยู่กันแบบเหนียวแน่นเลย

เรื่องจิตใจเป็นเรื่องสำคัญ นะครับ อืม

คุณเนี่ยบางทีเราไม่ค่อยให้ความสำคัญเรื่องนี้นะ
บางคนไปทำแต่งงานทำอะไรเนี่ยไม่ดูแลตัวเองไม่ได้
อันที่สองคือปัญหาบางอย่างมันเกินความสามารถของเรา

คือการเป็นการที่เงาเข้ามาในชีวิตเนี่ยมันเหมือนมันบางอย่างมองไม่เห็น
บางเรื่องมันเกินเหนือความควบคุมของเรา นะครับ

แต่ปัญหาคือว่าพฤศพเนี่ยเขาเป็นราศีธาตุดิน
บางทีเขาจะเก็บทุกอย่างมาไว้กับตัวหมด
เรื่องที่มันแก้ไม่ได้แล้วเก็บมาไว้กับตัวเนี่ย

นั้นเนี่ยใครเกิดราศีพฤศพเนี่ยย้ำว่าหนึ่ง
สิ่งที่ทำให้จิตใจเริ่มแก้ที่จิตใจเราก่อน
อะไรที่ทำให้ใจเราสบายเราจะมีความสุข

เป็นราศีต้องแบบไปไหนมาไหนต้องมีเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง

เพราะว่าเป็นการสร้างสติที่ดี
สิ่งสำคัญที่จะนำโชคให้ราศีพฤศพมั่งคั่งร่ำรวย
มีอยู่เรื่องเดียวก็คือธุรกิจออนไลน์

งานชื่อเสียงนะครับที่มาจากออน

จะทำให้ดวงพลิกไปในทางที่ดี
เรื่องของวงการบันเทิงล่ะฮะถ้าเกิดบันเทิงได้ไหม
ถ้าใครอยู่บนกำเทิงก็ดีเลยเพราะว่าพระราหูเป็นดวงดาวแห่งความ บันเทิงอยู่แล้ว
ก็จะเป็นโอกาสที่ทำให้เกิดมีชื่อเสียงมีความสำเร็จที่ดีเข้ามา
แต่ว่าเรื่องหนึ่งไม่ว่าจะวงการไหนยังไงก็ต้องระวังคือเรื่อง
สุขภาพ ไม่ว่าจะบันเทิงไม่บันเทิงเนี่ยขอให้ดูแลเอาใจ ค่ะ
ใส่ในเรื่องสุขภาพให้มากเป็นพิเศษ อย่างเดียวคือคุณฟัง
ดีนะฮะแสดงว่าลาหูเนี่ยเข้าตั้งแต่ปี
ที่แล้วแล้วเพราะฉะนั้นราศีพฤกษพจะต้องระวังเรื่องสุขภาพ
เขาเน้นแล้วนะฟังนะแล้วลาหูมันจะอยู่ไปอีกนานไหม ถึงก็
ทั้งปีเลย หกสี่เนี่ย จัดเต็มทั้งปีเลยครับ ทั้งปี ทั้งปี

ง่ายว่าลาหูที่เขาบอกว่าจะต้องไหว้

เราต่อกันที่ราศีต่อไปครับ

ราศีแห่งความก้าวหน้า นะครับ
อะไรที่เป็นทุกโศกความทุกข์ความวุ่นวายอะไรต่างๆชีวิต
เนี่ย หมดไปแล้วนะ
ปีหกสี่นี่ถือว่าเป็นปีที่ราศีเมทุนดวงดีมาก

พอเมษาไปปุ๊บเนี่ย เขาเรียกว่า

แต่ความก้าวหน้าเข้ามามีความลงตัวในชีวิตมากขึ้น
ถ้าในเชิงงานเนี่ยก็จะหมายถึงอาจจะเป็นการโปรโมท
ใครที่เป็นพนักงานมนุษย์เงินเดือนนะคุณอาจจะได้เลื่อนขั้นโปรโมทเลื่อนตำแหน่ง
ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจคุณก็จะได้ทำอะไรใหม่

แต่ว่าอันนี้มันอาจจะทำตั้งแต่ต้นปีนะแต่ว่ามันไปเริ่มเห็นผลสักเนี่ย
มีนาเม ษาก็จะเริ่มเห็นผลเห็นข่าวดีเข้ามา กลาง ไปแล้วนิดนึง
ใครอยากจะมีครอบครัวลงหลักปรักฐานเมถุนก็เป็นราศีที่มีโอกาส
เรียกว่าสร้างความมั่นคงที่ดีให้กับชีวิตครอบครัวนะครับ
ดังนั้นดีมากแต่ว่าช่วงที่ต้นปียังต้องระวังนะครับ
เพราะว่าต้นปีเนี่ยดวงดาวมันยังแรงอยู่นะครับค่ะ
มันก็ยังอิลุกคุกคลักมีปัญหามีเรื่องจุกจิกกวนใจ
แต่ว่าพอเลยต้นปีไปแล้วนะครับอย่างที่ย้ำว่าพอเข้าเมษาไปปุ๊บเนี่ย
สถานการณ์ต่างจะเริ่มพลิกผันแล้วก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนี่เป็น
เป็นราศีดาวรุ่งในปี ปีนี้เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นราศีเมทุนคุณตามฮะราศีต่อไปกัญชัยเชิญถาม

กรกฎเนี่ยเป็นราศีที่ในปีใหม่เนี่ยเหมือนขึ้นรถไฟเหาะนะ

มีขึ้นมีลงมีความผันผวนอยู่เยอะพอสมควรนะครับ
ดังนั้นเนี่ยอะไรที่ทำได้อะไรที่ตกลงได้ในช่วงต้นปีให้รีบทำ
ค่ะ นะครับเพราะถ้าเกิดไปรอกลางปีอะไรไปแล้วเนี่ย
สิ่งที่ดีลกันไว้อาจจะไม่เป็นไปตามนั้น
งั้นพี่หนุ่มต้องปิดจ๊อปตั้งแต่ต้นปี

จริงเนี่ยในในช่วงต้นปีเนี่ยอาจจะทำได้บ้างนะครับ
แต่พออย่างที่บอกคือพอเมษาเอาง่ายๆเมษาปุ๊บเนี่ยดวงดาวตัวช่วยมันไม่ค่อยมี นะครับอ๋อ
มันอาจจะเกิดเขาเรียกว่าความวุ่นวายการเปลี่ยนแปลงการถูกเลื่อนถูกยกเลิกหรืออะไรก็ตามเนี่ย

แต่ว่าอย่างที่บอกคือมันไม่ได้เป็นอย่างนี้ไปตลอดทั้งหมดนะ
คือบางทีมันเป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อนำไปสู่สิ่งที่ดี กว่า ที่ดีกว่า

กรกฎไม่ค่อยมีแนวเรื่องนี้เท่าไหร่

ก็บอกหมดแล้วอาจารย์บอกหมดแล้ว
ที่บอกว่าตอนต้นปีอาจจะต้องระวังเรื่องการลงทุน

นะครับก็คือถ้าต้นปีลงทุนไว้เยอะหรือว่าเก็บเกี่ยวไว้เยอะเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ส่งผลดี
ก็คือเหมือนแบบก็มีอะไรที่ตุนไว้
แต่ว่าอย่างที่บอกคืออย่าไปมั่นใจ

มันอาจจะมีปัญหามีความติดขัด
มีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องการทำงาน
นะครับอาจจะมีปัญหาไปสักระยะหนึ่งมันก็กลับมาดี
หมายถึงบอกว่าชีวิตเหมือนขึ้นรถไฟเหาะคือ เป็นช่วง

แต่มันไม่ได้ลงไปทั้งปีนะมันก็ยังมีช่วงที่ดีอยู่ โอเค

สิงห์เนี่ยเป็นราศีที่เด่นมากในเรื่องของความรัก

ที่อาจารย์ทักคุณแม่เรื่องความรักแล้วครั้งนั้นคุณแม่ก็คนนั้นเลย

สงการ อุ๊ย รอดู โดนแน่

คนเก่าจะมากลับมาแวะเวียนไหมหรือคนใหม่เลย
จี้ฉันสัมภาษณ์กับเขาเขาตั้งแต่อายุสอง

ตามเด็กอะนึกออกหรือเปล่า แต่เขาบอกปีนี้ความรักจะเด่นไง

ปีนี้เป็นเป็นปีที่
สิงห์เนี่ยเขามีโชคเรื่องคู่มากที่สุด

อย่างอย่างคุณ มดดำ อ่าหุ้นส่วน อ่า หุ้นส่วนหุ้นส่วน อ่า

เขาทำบ้านไงถึงรับไง

คือถ้าบางคนมันก็ไปลงเรื่องความรักไง ดึงดูดคนเข้ามาในชีวิต
แต่บางคนก็มาเป็นเรื่องงานก็คือแบบผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา
มีคนรัก เอ็นดู มีคน รักเด็กเซ็นสัญญา contract นะเซ็น สัญญา อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยใครราศีสิงศ์เนี่ยก็เชื่อว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น

การงานเนี่ยอาจจะเหมือนกับมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะครับ
แต่ก็จะมีข่าวดีเข้ามานะครับ
มีโอกาสมีภาระมีเรื่องงานที่มากขึ้นนะครับ
สิ่งที่ไม่เคยทำก็มีลุ้นจะได้เริ่มต้น

มีแพลนจะออกอะไรใหม่ไหมคะ
ละครไงเล่นหนังไง ใช่อันนี้เป็นสิ่งใหม่ที่ไม่ได้ทำ เออเออ ปีปีใหม่

ที่พจน์อานนท์ทำตาบาปไว้นานกว่า รอ
ผู้กำกับพี่ผีบ้า ฉันขอทำ เอาละ

ราศีที่เขาบอกจะดีจะดีจะดีแต่เขาบอกทำไมมันไม่ดีกันสักที

คือราศีกันเนี่ยดาวมันยังไม่ค่อยลงตัว
มันแค้วคลาดนะครับแต่เป็นการแค้วคลาดจากสิ่งดี นะครับ อืม
คืออะไรที่มันจะเกิดมันก็ไม่เกิดสักทีหนึ่ง นะครับ ค่ะ
ข่าวดีก่อนคือในปีใหม่นี้เนี่ยราศีกันไม่เจอดาวร้ายอะไรเลยนะ
ดวงดาวร้ายพระราหูพระเสาอะไรไม่ได้มาเอี่ยวเท่าไหร่นะครับ
เด่นที่สุดคือถ้าใครอยากจะลงทุนให้รีบทำในช่วงต้นปีนะครับ
มกรากุมภามีนาดีมากสำหรับการลงทุน
การขยับขยายการทำอะไรใหม่เพิ่มเติม
โชคมาจากที่ที่ไกลขึ้นนะครับ
ราศีกันเนี่ยสมมุติว่าลูกค้าโอเคต่างประเทศอาจจะยากหน่อยนะครับ
คุณก็ต่างจังหวัดหน่อย พื้นที่ไกลๆขยายพื้นที่ขยายเขตการขายออกไปนะครับ อืม
หรืองานที่อยู่กับองค์กรที่บางทีเป็นของบริษัทต่างชาติเข้ามาเปิดในบ้านเรา
อย่างนี้ส่งผลดีหรือแม้กระทั่งธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการดูแลสุขภาพ อืม
ใครที่ราศีกันเนี่ยคุณมุ่งไปเลยเรื่องสมุนไพรสุขภาพอาหารเสริมนะครับ
ในปีใหม่นี้เนี่ยจะมีโอกาสในการเริ่มในการทำที่ดีเข้ามานะครับ
ดังนั้นเนี่ยต้องย้ำว่าคือโดยพื้นฐานเนี่ยราศีกันเนี่ยอยู่แบบสบายๆกลาง
แต่อย่างน้อยเนี่ยมันเป็นราศีที่เขาเรียกว่าไม่ได้รับผลกระทบจากดาวร้ายมากนัก
เพราะปีที่ผ่านมาเนี่ยเปลี่ยนงานย้ายงานตกงานถูกงานยกเลิกอะไรเนี่ย
คือราศีกันเนี่ย โดมิโนเจอมาหมด โดนหมด
โดนมาหมดโดยเฉพาะเรื่องงานเรื่องการเปลี่ยนแปลง

ต้นปีเนี่ยลุยได้เลยสำหรับเรื่องของการลงทุน
เดี๋ยวพักก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาราศีตุลนะครับ
สวัสดีครับ ผมน้องแจ็คแฟนฉันนะครับ ก็
ขออวยพรนะครับพี่ๆน้องๆนะครับ

ขอให้ขึ้นปีใหม่นะครับ
สิ่งอะไรที่ไม่ดีในช่วงปีที่ผ่านมา
ให้ทิ้งไว้กับไอ้แจ๊ค มีปิงปองค่ะอวยพรแทรกเข้า
แล้วก็อยากจะเชิญชวนว่าให้ทุกคนเนี่ยทำบุญ

เดินทางปลอดภัยในช่วงปีใหม่นะครับ
แล้วก็ขอให้ปีหน้าเนี่ยร่ำรวยร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะครับ รวมถึงทีมงานข่าวใส่ไข่และพิธีกรทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
คนหล่อต่อไปต้องให้คุณเป็นเจ้าของ
อยากรู้ราศีตุลเป็นยังไงบ้างคะสำหรับปีนี้
ราศีตุลเนี่ยในช่วงต้นปีเนี่ย
วุ่นวายพอสมควรนะ คืออันนี้ตามดวงก่อนนะ
ก็คือว่าวุ่นวายเนี่ยเรื่องบ้านเรื่องที่อยู่อาศัยนะครับ
คือถ้าสมมุติรถเมย์อยากจะแต่งบ้านทำบ้านอะไรอย่างนี้นะ
คือเอาง่ายใครที่เกิดราศีตุลเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของสภาพ

รวมถึงลักษณะ คือสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยมีการเปลี่ยนแปลงมีความวุ่นวาย
ถ้าคุณวางแผนไว้แล้วว่าปีใหม่นี้แต่งบ้านใหม่ย้ายบ้านใหม่ซ่อมบ้านซื้อคอนโด
ก็ไม่วุ่นแล้วมันจะไปลงมีเรื่องที่ตั้งใจไว้
แต่ถ้าไม่ได้วางแผนอะไรไว้เลยก็ต้องระวังหน่อย
มันก็จะมีความวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของในครอบครัวเข้ามานะครับ
ข่าวดีคือพอเข้าเมษาปุ๊บเนี่ยราศีตุลจะเป็นราศีแห่งความก้าวหน้า

ลงทุนมีลูกมีบุตรเตรียมนะฮะ

นี่เป็นอันนี้เป็นโหรศาสตร์นะคือภาษาดวงศัพท์เทคนิคหน่อยนะครับ
หมายถึงเรื่องของการมีลูกมีบุตรขยับขยายอะไรเพิ่มเติม

จะบอกว่าลูกเนี่ยไม่ใช่ว่าคิดจะมีแล้วมันมีได้เลย
มันไม่ได้แบบว่าเออดีดนิ้วปุ๊บแล้วก็
กลัวไม่มา ท้องเลยมันไม่อย่างนั้นนะ ดังนั้นเนี่ยต้องค่อยๆเริ่ม

ต้องมีได้แล้ว เออ มีลูกเหรอ แต่ดีด้วยวิธีการยังไงฮะ ยังไงมดลูกไม่มี ท้องไม่มีมดลูกจะยังไงราศีตุลจะต้องระวังหรือจะต้องเตรียมตัวอะไร ท้องเองด้วย เออมีการเตรียมตัวต้องมีเตรียมมาเรื่องอะไร
ไม่คือเป็นราศีงานขยับขยาย

มีสมาชิกใหม่นะครับทำบ้านทำที่อยู่อาศัยใหม่

อ่า ฮูก้านะฮูก้า ฮูก้า

เออหลังเราทำเป็นผ้าเช็ดตัวเลยค่ะ

ครับ เราไปต่อกันที่ราศีพิจิก
พิจิกเนี่ยเป็นเจ้าภาพเจ้าภาพร่วมพระราหูนะครับ

พระพฤศพก็เข้านะครับพิจิกก็เข้า

มีแต่ก็ย้ำว่าผมเคยบอกว่า

แต่พระราหูเนี่ยจะให้โชคกับราศีพิจิกษ์เยอะกว่า

เขาเป็นราศีที่ถูกฉลกกับพระราหู

มันก็ทำให้ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงเยอะ
โอกาสในเรื่องของการเงินโชค

สิ่งที่ต้องระวังยังคงเป็นเรื่องสุขภาพนะครับ
ใครราศีพิจิกเนี่ยต้องดูแลสุขภาพ

ใครที่เจ็บป่วยอะไรอยู่ก็รีบหน่อยก็รีบไปพบแพทย์ซะนะครับ
อย่าไปซื้อยากินเองนะครับหรือในเรื่องส่วนตัวก็ต้องระวังนะครับ
เรื่องความรักนะครับเพราะว่าเป็นราศีที่อาจจะมีปัญหาในเชิงของความสัมพันธ์
เรื่องมือที่สามเรื่องอะไรแบบนี้นะครับก็อย่าไประแวงกันนะครับ
ขอให้ใครที่เกิดราศีพิจิกเนี่ย มีเวลาให้กันให้เยอะขึ้น
อย่าหน่อยซึ่งกันแล้วกัน นะครับไปไหว้พระทำบุญสวดมนต์นะครับ
หาเวลาหากิจกรรมดีๆร่วมกันบ้าง นะครับแต่ในเชิงงานเนี่ยย้ำว่าพอพระราหูเข้าปุ๊บเนี่ย ค่ะ
ก็ต้องมุ่งไปออนไลน์เป็นหลักเลย นะครับ เพราะว่าพระราหูก็คือออนไลน์อยู่แล้วอ๋อเหรอเหรอ เหรอเหรอ
ยังไงโอกาสมั่งคั่งร่ำรวยจากออนไลน์สำหรับราศีพิจิกเนี่ยมีเข้ามาแน่นอน อืม นะคะ อืม
ราศีธนูบางคนบอกราศีธนูที่ผ่านมาดีบ้างไม่ดีบ้างราศีธนูที่ผ่านมาเป็นยังไงก่อน
คือผ่านมาที่ผ่านมาเนี่ยราศีธนูเนี่ยจัดหนัก เพราะเป็นเจ้าภาพดาวเสาร์ที่ผ่านมา
แล้วไม่ได้พ้นเคราะห์อย่างเดียวธนูเนี่ยติดอันดับราศีแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย โอ้โห
ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับดังนั้นเนี่ยใครเกิดราศีธนูเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ
ภาษาดวงเราเรียกว่าหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง
ได้เงินได้ทองได้โชคได้สิ่งดีนะครับ
หรือว่าใครที่มีปัญหาเรื่องหนี้สินโอกาสปลดหนี้มีเข้ามา
ใครที่มีปัญหาในเรื่องของการเงินนะครับ
รู้สึกว่าไปขอสินเชื่ออะไรรู้สึกยากเหลือเกิน
ปีนี้จะได้รับการอนุมัติที่ดี นะครับ
นั้นเนี่ย ธุรกิจที่ทำจะค้าขายดีมีอะไร
แต่ว่านั่นคือดวงนะครับตัวเราก็ต้อง
เพิ่มความขยันความตั้งใจเข้าไปด้วย

ครบไปสิบสองราศีแล้วเนาะ
ปีหกสี่นี้แต่วงการบันเทิงจะมีแบบว่าอะไรแบบฉาวฟ้าผ่าไหมคะ
คือฉาฟ้าผ่าเนี่ยมีทุกปี หลังๆเนี่ยมันเกิดขึ้นจนชินแล้ว เออ อุ้ย เออมันไม่ตื่นเต้นอะไร
เมื่อก่อนจะแบบโอ้มาตกใจนะเดี๋ยวนี้เรื่องเซอร์ไพรส์เนี่ย
มันมันครบแล้วแต่ว่าเชื่อว่าในเชิงภาพรวมความคึกคัก
ในเชิงธุรกิจก็ต้องดีขึ้นครับเพราะว่าเป็นปีที่ธาตุลมมีพลัง

ทำอะไรกันดีคะสำหรับปีนี้ทำบุญที่ไหนยังไงบ้าง
ที่ไม่ได้แบบไม่ได้แบบเปรี้ยงปั้งไม่เป็นที่หนึ่งอย่างนี้

ไม่ได้ที่หนึ่งของปีไม่ได้เป็นแบบดาวแรงที่หนึ่งของปีอะไรอย่างนี้

คือการเสริมดวงเนี่ยโบราณมีความเชื่อหลายอย่างนะครับ
หนึ่งก็คืออะปีใหม่เนี่ยก็ให้ไปไหว้พระองค์ใหญ่ๆโตๆ

คือถ้าหลวงพ่อโตในในแบบที่อยุธยาในแบบที่วัดกรยามิตรเนี่ย

หรือในจังหวัดอื่นเนี่ยในจังหวัดเราเนี่ย

เขาก็เชื่อว่าการไปขอพรพระองค์ใหญ่เหมือนแบบให้ชีวิตมีความก้าวหน้ามีความใหญ่โตขึ้นมา
อันนี้ก็เป็นอันแรกนะคือใครที่มีโอกาสในจังหวัดในแถวบ้านเราก็ได้นะ
นะครับคุณก็ไปขอพรกันนะครับ
หรือว่าบางบางคนเนี่ยนะครับอาจจะ ไปขอพรนะครับกับในเรื่องของในในสายแบบจีนๆหน่อยก็มี นะครับ อืมอืม
แบบจีนหน่อยเนี่ยก็คือในเรื่องของพระโพธิสัตว์แห่งความเมตตาคือพระโพธิสัตว์กวนอิม เจ้าแม่กวนอิม
นะครับหรือบ้านเราเรียกเจ้าแม่กุลอิมเนี่ยนะครับคุณก็ไม่สามารถไปขอพรกันได้นะครับ
โดยเดี๋ยวนี้เนี่ยมีหลายสถานที่เลยนะครับสิ่งที่คนขอพรเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยมีหลายเรื่องนะ
บางคนเนี่ยไปขอลูกก็มีอ่านะครับบางคนขอลูกก็ได้นะครับบางคนไปขอพรอย่างนี้รูปเนี่ยเป็นเจ้าแม่กวนอิมที่มูลนิธิเทียนฟ้า อ่าตรงเยาวราชนะครับ เทียนฟ้าตรง
ถ้าเป็นตรงนั้นเนี่ยเรื่องยอดฮิตตอนนี้เลยคือการไปขอพรเรื่องสุขภาพ นะครับ สุขภาพ
ก็คือให้เราเนี่ยเรียกว่าแคล้วคลาดกันแล้วกันนะคือคนจะไม่ป่วยเนี่ยมันก็อยู่กับการออกกำลังอาหารการกิน การใช้ชีวิต อืม
แต่ว่าบางโรคมันเป็นอย่างที่บอกคือเป็นโรคเวรโรคกรรมเป็นโรค
คือแบบแข็งแรงอะไรแค่ไหนเนี่ยบางทีมัน มันเป็นโรคเวรโรคกรรมเนี่ย โรคเวรโรคกรรม
ก็ไปอธิษฐานคืออย่าให้มันเป็นเราเลย
และสำคัญคือบางมูลนิธิอย่างที่เทียนฟ้าเขาก็เป็นมูลนิธิที่แบบ
ให้คนไปทำบุญแล้วก็ช่วยเหลือคนเจ็บคนป่วยคือการไปทำบุญกับโรงพยาบาลก็ได้
บริจาคเลือดยังไม่รู้ว่าตอนนี้มันจะล็อกดาวน์ได้

ไม่รู้ว่าตัวเอง พาพาดูอยู่แล้วเนี่ยอ่า
ไม่รู้ตัวเองเป็นคนที่ชอบ ไปทุกที่
ใครที่กังวลเรื่องเรื่องแบบพระราหู

นะครับเขาเรียกว่าปางโปรดอสุริยราหู

หรือว่าเหตุการณ์เรื่องโควิดมันยังไม่ดีเนี่ยก็ ยังรอก่อนได้
เพราะว่าบุญบางทีเริ่มจากที่บ้านบุปการีความกระตันยู
การสวดมนต์ไหว้พระนะครับคิดและทำปฏิบัติในสิ่งที่ดีเนี่ย
ก็ทำให้เราได้อานิสงส์ที่ดีตามมาด้วยเหมือนกัน
เสาหลักเมืองเลยเหรอคะ เสาหลักเมืองก็ได้
หลักโบราณบอกว่าหลักเมืองเนี่ยเป็นหลักใจของชีวิต
อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ไปขอพรที่ศาลหลักเมือง
เป็นความเชื่อเป็นประเพณีเลยว่าเข้าสู่ปีใหม่ปุ๊บเนี่ย

อ้าวแน่นอนเราครบทั้งสิบสองราศีแล้ววันนี้ถือว่าเป็นวันปีใหม่
วันแรกของข่าวใส่ไข่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ด้วย
อีกครั้งหนึ่งฮะฝากบอกฝากอวยพรทุกคน

ได้ครับถ้าใครจะมาดูบทสวดมนต์ก็ได้นะครับ
แล้วก็ในปีใหม่เนี่ยนะครับก็สิ่งสำคัญที่เราเคารพบูชากันก็คือ
คุณพระศรีรัตนตรัยนะครับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยนะครับ
ก็ขออรัฐนานะครับให้คุ้มครองคุณผู้ชมทุกท่าน

ให้ปีใหม่นี้เป็นปีที่พบและเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต

หรือใครที่ติดตามบทสวดมนต์ก็ไปดูในหนังสือก็ได้นะครับ อ่าเขาบอกว่าเอาง่ายๆหนังสือของคุณจะเขียนไว้เลยว่าแต่ละราศีแต่ละยังไงใน ทั้งปีจะ ต้องเตรียมตัวช่วงไหนบ้าง อืม อืมใช่แล้วมีมีมีบทสวดมนต์ให้ด้วย ว่าใครฮะอ่า
ราศีไหนศัตรูเยอะมีบทชนะมารให้ ชนะมารราศีไหนจะป่วยมีบทพ้นชงให้ นั่นไงเธอต้องอ่านนะ

หน้าปก หน้าปกเป็นรูปหมอช้างทำมือแบบนี้นะฮะ
โอนิกิริอ่านะครับระวังของปลอมนะ

ของปลอมเจ๊งไปแล้วปีนี้ปีนี้ไม่ออกแล้ว เจ๊งไปแล้ว เออไม่ออกแล้วไม่ออกแล้ว ขายไม่ได้นะ แน่นอน
วันนี้ขอบคุณคุณทศพรศรีตุลาครับ

มดดำเห็นไหมล่ะมดดำเห็นไหมล่ะ คริสตัลด้วยโอ้โห
ให้ก็ไม่รู้อะขอบคุณครับขอบคุณ
สวัสดีปีใหม่วันหยุดยาวเราคงจะได้หยุดยาวนี้แหละครับ

เองขอให้โชคดีเจอกันฮะไปแล้วหลังหกโมงเย็นสวัสดี
ดีครับ

สวัสดีปีใหม่วันหยุดยาว